เช้านี้แล้วก็ก็อยากจะให้ระมัดระวังกันให้มากขึ้น
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าขับรถยนต์ซีวิกมา
แล้วน่าจะขับซิ่งมาด้วยความเร็ว
สุดท้ายเสียหลักแล้วก็พุ่งข้ามเกาะกลางไปเลยนะคะ
แล้วก็ไปชนประสานงาเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์
ทีนี้ลองดูสภาพรถเก๋งก่อน
และเดี๋ยวจะให้ดูสภาพนี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะเพราะ สภาพศพเนี่ยหัวไปติดอยู่ที่ล้อรถเก๋ง
แล้วคือนี่แหละคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตเลยนะคะ

คือเจ้าหน้าที่ตำรวจสนคันนายาว

อยู่บริเวณถนนคูบอนหน้าวัดจีนนะคะที่แขวงบางชัน

เจ้าหน้าที่ก็ไปถึงแล้วก็มีการประสานกู้ภัยไปนะคะ
หน้ารถเนี่ยพังยับกันชนเนี่ยก็หลุดออกมาเลย
แล้วมันจอดอยู่ในสภาพที่ย้อนสอน
เสยแบบปีนฟุตบาทอยู่ริมถนน
ประตูด้านหลังก็พังยับเยินเพราะถูกแรงกระแทก

แล้วยังไปเจอกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งสีน้ำเงินด้วย
ซึ่งสภาพพังยับเยินล้มคว่ำอยู่ตรงนั้น
ตรงที่พักเท้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกว่ามีกีตาร์ไฟฟ้าอยู่หนึ่งตัวด้วยนะคะ
ตรวจสอบค่ะปรากฏว่าไปเจอคนเสียชีวิต
แล้วก็ทราบชื่อแบบนี้ว่าคือนายธนงศักดิ์คำโสภาค่ะ
นี่คือกีต้าไฟฟ้าเมื่อกี้นะคะก็หักเนอะ

เขาสวมใส่เสื้อยืดโปโลแขนสั้นกางเกงขายาวสีดำนะคะ

สภาพศพคุณผู้ชมขออภัยเลยนะฮะ
ไปติดอยู่ที่ล้อหลังด้านซ้ายของรถเก๋งคันนี้คุณ
ในสภาพเหมือนคุดคู้อยู่นะฮะและศีรษะไปติดอยู่ตรงล้อเลยนะ
ใช่ค่ะเนี่ยคือศีรษะแตกแล้วเจ้าคือคือศพอะ
เขานอนตะแคงจมกองเลือดอย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่า
อยู่ใต้ท้องรถตรงล้อรถเก๋งนั่นแหละค่ะ

เขาต้องไปเอาอุปกรณ์เครื่องยกสูงเอาร่างผู้เสียชีวิตออกมา
แล้วก็นำส่งสถาบันนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ส่วนคนขับรถยนต์ล่ะชื่อว่านายกัลยวัฒน์นะคะอายุสามสิบ

แน่นอนตำรวจต้องพาเขาไปสอบสวนที่สนคันนายาว
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไปดูแล้วก็ไปถาม

บอกสอบถามเจ้าที่ตำรวจสายตรวจแถวนั้น
แล้วบอกเขาบอกแบบนี้ว่าตอนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
เห็นรถเก๋งคันนี้ขี่มาด้วยความเร็วเลยแล้วเสียหลักแหกโค้ง

นั่นแหละก็เลยพุ่งเหินข้ามเกาะกลางถนนย้อนสอน
แล้วก็ไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะ

เดี๋ยวอาจจะต้องมีการดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ก็มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถเก๋ง
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
เรื่องอุบัติเหตุก็ต้องเตือนกันนะฮะ